คุณผู้ชมครับไปดูเจ้าของปั๊มน้ำมันที่กาญจนบุรี
คือเป็นข่าวไม่ค่อยดีมาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วล่ะเมื่อคืนแล้วล่ะ
คือเธอหายไปจากปั๊ม หายไปจากปั๊มเป็นเจ้าของปั๊ม
แล้วปรากฏว่ามีคนไปเห็นซากรถของเธอนะครับ
ตกอยู่ริมคลองชลประธาน ตอนเมื่อคืนหาไม่เจอครับคุณผู้ชมครับ ค่ะ
แต่ล่าสุดตอนเช้า พบศพเธอแล้วฮะ
กู้ภัยพบร่างของนางสาวนัสราบุญส่งหรือว่ามิ้นอายุสามสิบห้าปี
เธอเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันในอำเภอพนมทวนครับ
เสียชีวิตในคลองชลประธานใกล้สะพานเขาแมงมุมตะบนพังตรุ
อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี

ก่อนหน้านี้ญาติแจ้งว่าผู้เสียชีวิตหายตัวไปกับรถเก๋งโตโยต้าสีแดง
ทะเบียนกาญจนบุรีตั้งแต่ตีสี่ของเมื่อวานนี้คุณผู้ชมดู
เมื่อคืนที่ผ่านมาครับชาวบ้านไปเจอซากชิ้นส่วนนะครับ
ของรถแตกหักแผ่นป้ายทะเบียนใจไม่ดีแล้ว
อยู่ริมถนนสายทุ่งทองพังตรุอำเภอท่าม่วงนะครับ
แล้วก็มีรอยล้อรถตั้งแต่ก่อย่าไปจนถึงคลองชลประธาน
เจ้าหน้าที่พบซากรถเก๋งสีแดงแต่ตอนนั้นยังไม่พบผู้เสียชีวิต
เพื่อนสนิทเล่าบอกว่าปกติผู้ตายแวะมากินข้าวมานอนค้างที่บ้านเธอประจำนะครับ
ก่อนจะหายไปก็มากินหมูกระทะที่บ้าน
ตีสามสี่สิบหกนาทีเธอจำได้เลยสิบห้าธันวาคม
ผู้ตายก็กลับบ้านจะไปเปิดปั๊มน้ำมันตอนเช้าใช่ไหม
ห่างไปประมาณยี่สิบกิโลเมตรเธอเตือนแล้วบอกว่า
อย่าใช้ทางนี้เลยมันมืดมันอันตรายเธอ
ผู้ตายบอกจะไม่กลับทางนี้แน่นอนเพราะ หกถึงเจ็ด ปีก่อนพี่ชาย
โอ้โหคุณผู้ชม พี่ชายของคุณมิ้นนะเนี่ยฮะขับรถออกไปแล้ว ก็เสียชีวิตบริเวณนี้คุณผู้ชม โอ้โหเธอบอกเธอจำฝังใจไม่อยากผ่านเลย ไม่รู้ว่า
ทำไมถึงตัดสินใจใช้เส้นทางนี้ จุดที่พบศพอยู่ห่างจากจุดที่รถตกไป ยี่สิบ กิโลเมตร
ห่างจากจุดที่พี่ชายเธอเคยตกคลองเสียชีวิตสามร้อยเมตร
ของผู้เสียชีวิตไม่ติดใจนะครับ
ตำรวจก็มอบร่างให้ญาติไปบำเพ็ญกุศลเนื่องจาก
เป็นเหตุต่อเนื่องจากเมื่อคืนทุกคนยืนยันตัวบุคคล
จนสามารถดำเนินการได้ทันที
นายสำรวยรัฐดากุลนายกอบตพังตรุ
บอกว่าโอ้โหถนนนี้กลางคืนมืดมากนะ
ไม่มีไฟส่องสว่างทางโค้งก็ไม่มีเหล็กกั้น

ปีนี้มีคนตกคลองแล้วสามครั้งนะครับ
ก็เรียกร้องให้ผู้เกี่ยวข้องมาติดไฟส่องสว่างหน่อยได้ไหม เสียใจกับไอ้ครอบครัวนี้ด้วยน้องคนนี้เด็กดีมาก มีแต่ชาวบ้านรักทางครอบครัวเขามี เป็นที่รักของ